วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จังหวัดตราด
ไปคุยกับอดีตสามีของน้องกิฟต์แล้วก็เพื่อน
ตั้งข้อสงสัยเยอะโดยเฉพาะเรื่องของ
ผู้หญิงสามคนที่อยู่ในผับในคืนวันนั้น
ใช่ค่ะมีผู้หญิงที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด

มีกรณีผู้หญิงที่มีคลิปเสียงหลุดออกมา
กล่าวอ้างหาว่าน้องกิฟต์เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มีกรณีเพื่อนของน้องกิฟต์ที่ไปเที่ยวด้วยกันในคืนวันนั้น
และภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เห็นตอนที่น้องกิฟต์
หมดสติแล้วก็ถูกอุ้มไปจนถูกข่มขืนแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะท่านผู้ชม

คือตำรวจบอกว่าเห็นภาพคุณภาคภูมิ
น้องกิฟต์อยู่ดีก็ฟุบน็อกคว่ำลงไปที่โต๊ะของผู้ต้องหา

คือไม่ใช่ว่าเต้นดื่มกินอยู่กับเพื่อนแล้วก็เมาแล้วก็
แบบค่อยเมาไปเรื่อยนี่แบบอยู่ดีคือน็อกฟุบตึ้งลงไปบนโต๊ะ

ตำรวจบอกว่ายังเปิดเผยไม่ได้จริง
ตำรวจบอกกับผู้สื่อข่าวรัฐทีวีของเรานะขณะนี้นะ

เพราะมันมีพยานแวดล้อมหลายอย่าง

โดยวันนี้ที่จันทบุรีนะครับ
แก๊งผู้ต้องหานะครับที่เป็นผู้ชายสี่คน
รุมโทรมน้องกิฟต์หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
โดยพลโนตรีจรรย์จิตเจือจุนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีนี้นะครับ
บอกว่าตอนนี้ฝากขังผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปแล้ว
ที่ศาลจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เบื้องต้นที่ได้รับรายงานก็คือสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาเช่นกัน
ตอนนี้ตำรวจกำลังรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียด
จากแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับ
เมื่อทราบผลแล้ว ก็อาจจะออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มได้อีกสองคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ตอนนี้ตำรวจยังเปิดเผยไม่ได้ว่าจะเกี่ยวข้องแบบไหนและข้อหาอะไร
ส่วนประเด็นที่ว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่เป็นผู้ชายที่อุ้มน้องกิฟต์ไป
แล้วก็พาไปรุมโทรมข่มขืนเนี่ย
เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดหรือเปล่า
ตำรวจยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะครับเรื่องที่คุยกันเรื่องพวกนี้อันนี้ไม่เป็นความจริง
ส่วนประเด็นการค้ายาเสพติดก็ตรวจสอบประวัติแล้วไม่พบทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ตาย
ไม่มีประวัติเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกเชษฐา กีชวัฒน์นะครับ

สพมะขามเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
บอกว่าคดีนี้หลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะครับ
พบศพหญิงสาวอยู่ในห้องภายในล้งบ้านตะบกเตี้ยตำบลฉมัน
สอบสวนผู้อยู่ในเหตุการณ์สี่คนนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนนี้เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยปฏิเสธ

ในสภาพที่ใช้งานแล้วและเพิ่งใช้ไม่นาน
ก็เลยเค้นสอบจนสามในสี่รับสารภาพว่าข่มขืนน้องกิฟต์
คือถึงแม้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะบอกว่าถุงยางอนามัยชิ้นไหนเป็นของใคร
อันนี้ของผมอันนั้นของผมเลยนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดก่อน
มันจะได้ชัดเจนว่าตกลงคนไหนหรือว่ามีมากกว่าสามคนนี้หรือเปล่า
หรือว่าสามคนนี้ รับสารภาพมาเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
เป็นแค่คนขับรถมาให้แล้วก็เป็นเจ้าของรถ

เดี๋ยวรอผลการตรวจศพของน้องกิฟต์อย่างละเอียดออกมาก็จะรู้นะครับ

ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้านในผับแล้วนะฮะคุณเขมสอน

ว่าผู้ตายเนี่ยตอนที่อยู่ที่โต๊ะอยู่ก็มีลักษณะเหมือนกับเป็นลมแล้วก็ฟุบลงไปเลย
ตอนที่อยู่ที่โต๊ะของกลุ่มผู้ต้องหานะใช่เป็นลมแล้วฟุบลงไปเลย
ตำรวจต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางแพทย์อย่างชัดเจนก่อนนะครับว่า
ในตัวของผู้ตายนั้นมีสารอะไรอยู่ในร่างกายบ้าง
แล้วเอาให้ชัดเลยว่าการเสียชีวิต หากตามเวลาของผลการชนะสูตรแล้วเนี่ย
ผู้ตายเสียชีวิตในเวลากี่โมงแต่เบื้องต้นจากคำให้การของผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนที่ข่มขืนผู้เสียหายยังมีลมหายใจอยู่แต่หายใจแรง ค่ะ
ส่วนเงินในบัญชีธนาคารที่ทางญาติสงสัยว่าเออทำไมมันมีเป็นล้าน
ปกติผู้ตายไม่น่ามีเงินเยอะขนาดนี้ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพบว่า
บัญชีนั้นเป็นบัญชีที่ปิดไปแล้วมียอดเงินเข้าออกเป็นหลักแสนนะฮะ
อ่าแค่หลักแสนบาทขณะนี้อยู่ระหว่างการทำหนังสือขอทราบรายละเอียดเส้นทางการเงินจากทางธนาคาร
คือในวันในวันเกิดเหตุนะครับผู้ผู้ตายเข้าไปกับเพื่อนสี่คนนะครับแล้ว
ในระหว่างที่ดื่มสุรานี่ก็เดินไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้นะครับแล้วก็ มาที่โต๊ะของผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งมีรู้จักกันหนึ่งในผู้ต้องหารู้จักกับผู้ตายนะครับแล้วก็ดื่มเดินไปเดินมาหลายครั้งครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มายืนแล้วหมดสติลงที่โต๊ะตรงนั้นครับถ้าดูจากกล้องก็ยืนยืนอยู่ก็ปุ๊บทรุดลงเลยครับ
หลังจากที่มาถึงที่เกิดเหตุแล้ว กลุ่มผู้ต้องหานี่นะครับ ได้ ถอดเสื้อผ้าน้องออกแล้วก็ทำชำเรานะครับ
ทีนี้ค่ะตำรวจจันทบุรีก็นำตัวสามสาวค่ะเนี่ยค่ะที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือหัวโต๊ะนะคะ ครับ
ก็เป็นผู้หญิงสามคนที่สังคมสงสัยล่ะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงรู้จักกับผู้ต้องหาไหม
เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมมีส่วนรู้เห็นอะไรหรือเปล่า
เริ่มจากผู้หญิงที่ชื่อแพรวนะคะ
แพรวเนี่ยคือคนที่มีคลิปเสียง
แล้วเราเคยให้คุณผู้ชมได้ฟังไปค่ะ
ที่แพลวพูดในลักษณะที่ว่าน้องกิฟต์เนี่ย
เสพยาเสพติดเกินขนาดเนี่ยค่ะ
แพลวยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับกิฟต์นะคะ
แต่รู้จักกับผู้ต้องหาค่ะ
คลิปเสียงที่หลุดออกมา
ธรรมนองที่ว่ากล่าวหาน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตว่าเสพยาเค
แพรวบอกว่าเขารู้มาจากคนอื่น

ก็ขอโทษที่ปากวัยพูดไม่ดี
แล้วที่ไปพูดคุยเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะคลิปเสียงมันจะหลุดมาได้ยังไง
นะคะไม่รู้ว่าคลิปมันจะหลุดออกมาสู่สาธารณะ
ขอโทษครอบครัวของน้องกิฟต์ขอโทษสังคมด้วย
แล้วที่โพสต์เนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตไงคะ
ว่าที่แพลวโพสต์เนี่ยเหมือนกับเข้าข้างฝ่ายชาย
รู้จักกันหรือเปล่าสนิทกับผู้ต้องหากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้หรือเปล่า
คือแพรวบอกว่าก็แค่รู้จักนะคะแต่ไม่ได้สนิทสนมอะไร
ก็ไม่อยากจะให้สังคมตัดสินว่าเขาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แต่เท่าที่ตัวเองรู้จักกับผู้ชายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
บอกว่ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็ไม่เคยมีประวัติไม่ดีค่ะ
แรงคือหนูคุยกับเพื่อนในแชทส่วนตัวไม่จำเป็นต้องพูดค้าพูดขา หนูก็คุยของหนูตามคำพูดของหนูปกติ และในแชทส่วนตัวหนูไม่ได้เอาไปเปิดเผยอยู่แล้ว ก็ไม่คิดว่าอยู่ๆจะมีจากคนไว้ใจที่ ทำแบบนี้กับหนูเหมือนกัน อันนี้หนูยอมรับเลยนะว่ามีคนพูดมาหลายคน
แต่หนูไม่รู้ว่าต้นต่อตอนแรกคือใคร
แต่ก็คือพูดกันต่อมาว่าพี่เขาเล่น
ที่หนูโพสต์คือประมาณว่าอย่าโทษแต่ฝ่ายผู้ชายไม่ดีค่ะ
คือหนูก็รู้จักกับฝ่ายผู้ชายบางคนหนูก็รู้นิสัยว่าเป็นยังไง
ก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น ก็นิสัยดี
ไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบอย่างนี้มา
คือเที่ยวปกติก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
คำพูดนี้ก็เป็นคำพูดที่หนูคุยในแชทส่วนตัว
เฉยคือไม่ได้อะไร
แล้วอยู่พี่เขามาโพสต์แบบนี้ประจานหนูทุกทาง
คือหนูก็ไม่เข้าใจว่าพี่เขาต้องการอะไร
แล้วคนรุมด่าหนูจนหนูไม่มีที่ยืน
ด่าทุกทางหนูก็ไม่เข้าใจว่า
ด่าหนูมากกว่าคนที่โดนจับอีกทำไมถึงเป็นแบบนี้
รุมด่าทั้งที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องความจริงอะไร
มาด่าหนูทุกทางหาว่าหนูเป็นเพื่อนผู้ตายบ้าง

ทั้งที่หนูก็ไม่ได้รู้จักกับผู้ตาย

แต่มารุมที่หนูคนเดียวโจมตีที่หนูคนเดียว

ที่หนูปากไวที่หนูอะไรไปยังไง

ให้พี่เขาลบโพสต์ได้พูด
ได้ออกมาขอโทษในเฟสแล้ว
ขอโทษแล้วแต่ว่าพี่เขาก็ยังไม่ลบ
ยังไม่หยุดก็คือยังด่ากันเรื่อย

ก็คือมีคนพูดมาเรื่อย

แล้วคือคนที่หนูคุยด้วยในแชทก็คือหนูสนิทหนูก็พูดมาตาม

คือ
น้องไม่ต้องไปว่าคนที่เขามาว่าน้องหรอก
เพราะน้องก็หนึ่งคือหนึ่งในคนที่พูดต่อกันมา
เพราะน้องก็บอกน้องก็ไม่ได้รู้จักคนตาย

เขาพูดต่อกันมาว่าพี่เขาเล่นเค

แล้วคนตายก็ไม่สามารถจะมาแก้ต่างอะไรได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ไปว่าคนที่เอาแชทที่หนูคุยด้วยมาเปิดเผย
คือน้องก็หนึ่งน้องคือหนึ่งในขบวนการของคนที่ปล่อยข่าวลือพูดไปโดยที่ไม่รู้ว่า

นำซ้ำยังบอกว่าเนี่ย
ผู้ต้องหาก็เป็นคนมีประวัติดี
มีประวัติดีแล้วทำชั่วไม่ได้เหรอฮะ

แล้วก็รับสารภาพด้วยนะคะว่าข่มขืนนะคะ

คนนี้สิริค่ะหรือฝน
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิด

ที่เดินไปกับกลุ่มผู้ต้องหาที่เขาหามฮิ้วน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตไปเนี่ย

บอกว่าไม่ได้รู้จักกับน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตนะคะ

ตัวน้องกิ๊บเหมือนจะเป็นลมเหมือนกับเมามาก

ก็เลยไปช่วยประคองให้ไปนั่งโซฟาหน้าผับ
พอกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มผู้ชายมา

น้องกิ๊บยังหายใจตามปกติ

เพราะเธออยู่คือเดินไปกับกลุ่มผู้ต้องหาค่ะ

แล้วทุกครั้งที่ตำรวจเรียกมาสอบสวน
เธอก็มาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
น้องผู้หญิงอะค่ะที่ชื่อกิฟต์อะค่ะเข้ามาที่โต๊ะ
แล้วก็เป็นคนถือกระเป๋าให้ด้วย

ก็ขอยืนยันว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ก็คือของสิริเองไม่ใช่คนอื่นตอนแรกที่หนูเข้าไปก็เห็นเขายืนข้าง
ข้างกลุ่มผู้ชายพวกนั้นนะคะแล้วก็คือ
ยืนเต้นปกติอะค่ะแต่ว่าส่วนของดื่มเหล้าหรือเปล่ามอมยาหรือเปล่าส่วนตรงนี้หนูไม่เห็นค่ะ
คนที่เสียชีวิตหนูไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
แล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้เลย
คืนนั้นก็คือไม่รู้จักกับคนที่ชื่อกิ๊บเลย
แล้วก็ส่วนในส่วนของผู้ต้องหาก็คือรู้จักกันเพียงบางบางส่วนบางคนเท่านั้น
เท่าที่เห็นในสภาพตอนนั้นคือในสถานที่แห่งนั้นนะคะ
คือคนเมามันก็จะมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้
เลยคิดว่าตอนนั้นนะคะคือคนนี้เขาเมาคือเมามากเมาจนทิ้งตัวลงประมาณนี้ค่ะ
ตอนที่อุ้มหนูไม่ได้สังเกตค่ะแต่ว่าตอนที่พาไปที่หลังกระบะค่ะเขา
ก็มีเขาก็หายใจอยู่หายใจแรงค่ะ
ที่เดินออกมาจากข้างในอะค่ะ เห็นคนชื่อทีมแล้วก็คนอื่นหนูไม่รู้จักชื่อค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับก็เป็นผู้หญิงเสื้อขาว
นั่งอยู่กับทางฝั่งใกล้หัวโต๊ะที่สุดนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของกิฟต์ที่ไปดื่มกินที่ผับกับผู้ตายด้วย
แต่เธอยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหานะครับแล้วก็ออกมาก่อน

แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเพื่อนของแอร์ซึ่งอยู่ที่จังหวัดตราดเนี่ย
เขาก็สงสัยแอร์ เพราะ เขารู้ว่าแอร์เนี่ยไปเที่ยวในคืนวันนั้น
ไปกับกิฟต์ก็เลยโทรไปถาม
แล้วแอร์เนี่ยบอกว่า ไม่คิดว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะทำกิฟต์จนเสียชีวิตอะไรแบบนี้
ใช่ไงที่เราเล่าไปว่าเพื่อนด้วยกันเองเขาก็ยังสงสัย
ว่าเหมือนกับลักษณะคำพูดของแอร์เหมือนกับ มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับกลุ่มผู้ต้องหา
หรือจะต้องเหมือนกับรู้ว่ากิฟต์ต้องไปกับผู้ต้องหาหรือผู้ต้องหาจะต้องมายุ่งกับกิฟต์อะไรอย่างนี้
แล้วแอร์ก็เป็นคนที่แชทคุยกับกิฟต์ที่เราให้เห็นหน้าจอแชทนะคะจำได้ไหมคะว่าไปรอในรถ
แล้วก็ปล่อยให้กิ๊บอยู่ที่โต๊ะอืมบอกออกมาก่อนนะรออยู่ในรถเนี่ยครับอืม
แต่แอร์ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆนะฮะส่วนเรื่องที่ว่ามีหุ้นส่วนทางธุรกิจกับกิฟต์
กิฟต์เองก็มีเรื่องเงินในบัญชงบัญชีอะไรเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้เป็นหุ้นส่วนอะไรกัน
ก็แค่พูดแซวกันเฉย
ไม่รู้จักกับผู้ต้องหาแน่นอนอ๋ออันนี้หนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ว่าน้องอาจจะรู้จักกับผู้สิทธิ์ผู้ต้องหาในนั้นเกี่ยวกับเงินไม่ไม่ทราบค่ะ
แต่น้องเคยประมาณแบบขอยืมยืมเงินหนูอยู่ค่ะ

หนูน่าจะถ้าเกิดจากจากถ้าเกิดภาษาวัยรุ่นอาจจะเป็นคำแซวกันมากกว่าค่ะ
ถ้าเกิดหุ้นเหมือนเป็นหนูอาจจะไปร้านชิลร้านนั้นกันบ่อยเขาอาจจะมีการแซวกันหรือเปล่า
อันนี้เราต้องคิดวิเคราะห์อีกที ครับผม
คือก่อนที่หนูจะออกมาจากสถานที่บันเทิงค่ะน้องก็ยังอยู่กับหนู
หนูก็ย้ำว่าอย่าไปไหนนะอยู่ที่โต๊ะเป็นเพื่อนพี่สาวหนูก่อน
แล้วหนูก็เลยตัดสินใจเดินออกมาที่รถแต่แต่รถจะจอดอีกที่หนึ่งกับผับนะคะ
เหมือนจะตรงข้ามกับผับอะค่ะหนูจะไปจอดอีกที่หนึ่ง
แล้วได้บอกน้องเขาไหมว่าตัวเองจะกลับแล้ว
คือหนูบอกว่าหนูออกไปข้างนอกเดี๋ยวหนูไปรอข้างนอก
จนเรากลับเราก็ไม่ได้ติดต่อน้องเลยจนน้องหายไปใช่ไหมครับ ก่อนก่อนหนูจะพอ
หนูอยู่ข้างนอกประมาณตีสองสิบสี่ค่ะ
หนูก็ไปบอกกับน้องว่าพี่รออยู่ที่รถพี่เคลียร์บินหมดแล้วนะ
แล้วหนูก็กดนิ้วโป้งไปสองครั้ง
แล้วหนูก็บอกกับพี่สาวหนูว่าหนูรออยู่ที่รถหนูง่วง
ปกติหนูเที่ยวกับน้องคือโดยสัญชาติยานที่เที่ยวด้วยกันนะคะ
คือหนูกับน้องจะแยกกันกลับเกือบทุกครั้งที่ไปเที่ยวผับค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ร้านอาหารหรือร้านนั่งชิวคือหนูจะกลับด้วยกันเกือบทุกครั้ง
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าผับเมื่อไหร่ประมาณหนูชอบขอน้องกลับก่อน
บางครั้งน้องก็จะขอตัวกลับก่อนคือเป็นอย่างนี้เกือบทุกครั้ง
คือหนูกับน้องไม่ได้เที่ยวแค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะที่เที่ยวด้วยกันนะคะ
หนูกับน้องไม่เคยมีเรื่องหมัดหมางกันค่ะ
คือหนูอยู่กับน้องมันมากกว่าการเที่ยวผับ
การกินไปต่างจังหวัดหนูก็ไปด้วยกันดื่มกาแฟหนูก็ไปด้วยกัน
คือทำอะไรที่มันมากกว่าการเที่ยวแน่นอนค่ะ
คือถ้าเกิดว่าทางโซเชียลหนูบอกแล้ว
หนูไม่นั่งอธิบายให้เขาฟังทีละคนหรอก

ตอบคำถามเขาไม่ไหวหนูก็เลยขอให้เป็นเกี่ยวกับทางตำรวจ อืม
ผู้หญิงสามคนนี้นะครับแต่ว่าตำรวจเขาก็ต้องสอบกันต่อไปนะ

ส่วนประเด็นที่คุณผู้ชมสงสัยว่าแล้วผับแห่งนี้

เหตุการณ์ที่อุ้มน้องกิ๊บออกไปจากผับ

ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้
แต่ว่าผับนี้เขาก็มีใบอนุญาต